จากเหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดยาลานะครับ
เพราะว่ามีกลุ่มก่อความไม่สงบก็มีการดักแล้วก็จี้รถทัวร์

โดยไล่ให้คนในรถทั้งหมดทั้งเป็นผู้โดยสาร
แล้วก็คนขับรถพนักงานในรถรวมสิบเจ็ดคน
รถ แต่เขาบอกแล้วนะว่าเขาจะไม่ทำร้ายแต่ให้ลงออกไป จะไม่ทำร้ายออกไปลงจากรถ
แล้วก็ไปเข้าป่าข้างทางซะจากนั้นก็มีการเผารถทัวร์
สายเบตงกรุงเทพมหานครจนเสียหายกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็ดับเพลิงได้ก็เรียกว่าใช้เวลาอยู่
เพราะว่ามีการโรยตะปูเรือใบแล้วก็มีการตัดต้นไม้ขวางนะครับ

ทางผู้ว่าราชการจังหวัดยาลาผู้ว่าอนุชิตตระกูลมุทุตา
สั่งการให้นายธาราวุฒิช่วยเกิดในอำเภอบรรนังสตา
เรียกหน่วยกำลังสามฝ่ายประชุมดำเนินการทางคดี
เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์
กลุ่มคนร้ายใช้ปืนบุกจี้รถทัวร์สายเบตงกรุงเทพ
แล้วไล่คนขับและผู้โดยสารนับสิบคนลงจากรถ
ก่อนจะเผารถเสียหายทั้งคันนะครับ
โดยได้ให้รถทัวร์ทุกคันที่ขับไปอำเภอเบตงนั้น
หยุดวิ่งชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ
และให้เจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนหาตัวกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุโดยด่วน
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่ใช้บริการรถทัวร์นะครับ

ไว้ที่กองร้อยทหารพรานที่ สามสามศูนย์เจ็ด บ้านกาโสด

หลังจากตำรวจตรวจพิสูจน์หลักฐานยาลา

แล้วก็ร่องรอยลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
ติดกับตัวรถเพื่อติดตามหาตัวคนร้ายต่อไปนะครับ
วันนี้ได้จัดส่งผู้โดยสารที่ตกค้างให้ครบ
จากเมื่อวานได้แก้ปัญหาให้กับผู้ประสบเหตุไว้สองส่วน
คือผู้ที่มีความจำเป็นต้องเดินทางอย่างเร่งด่วน

ซึ่งเป็นรถคันที่สองที่วิ่งในเส้นทางเดียวกัน
ส่วนที่เหลือก็ให้ไปพักชั่วคราวในตัวเมืองยาลา

เพื่อเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทาง
อกจากนี้ได้ให้สำรวจความเสียหายสัมภาระของผู้โดยสาร
และของฝากส่งสิ่งของมากับรถที่เกิดเหตุ
เพื่อจะให้การช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนะครับ
ด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

บอกว่าไม่ได้คาดคิดว่าคนร้ายจะใช้วิธีการเผารถ
และไม่ได้เป็นการเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งในอดีตเคยมีการก่อเหตุเช่นนี้มาแล้ว
ต่อจากนี้จะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
เนื่องจากมีผู้ไม่ปรารถนาดีต่อบ้านเมือง
แล้วก็ให้แม่ทัพภาคที่สี่ดำเนินการกวดขันตอบโต้ต่อไป
แม่ทัพภาคที่สี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะครับ
บอกว่ายังจับต้นชนปลายเรื่องของสาเหตุกันอยู่นะครับ
แล้วก็รถคันนี้แล้วมีคนขับกระเป๋ารถคนเดียวกัน
กับที่เกิดเหตุเกี่ยวกับการสร้างสถานการณ์เมื่อปี๕๗